โดยปกติเป็นคนแบบออกกำลังกายอะไรอย่างนี้บ่อยไหมคะไอซ์ ก็ปกติ

ถ้าเกิดว่าว่างถ้าเกิดไม่ได้มีถ่ายละครอะไร
ก็ออกประจำอยู่แล้วค่ะ แล้วอย่างนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ย มันช่วย ไหมอะมันสำคัญไหมกับ นาฬิกาเออ
ก็อย่างอันนี้ก็เป็นเป็นซุนโต
ก็เป็นแกเจนอย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่า

เราสามารถที่จะวัด heart rate ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็วัดเรื่องแคลอรี่ว่าเรา burn ไปกี่แคลอรี่แล้ว

ใช่ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายค่ะ

ถ้าเกิดว่าคนที่ได้ตามไอในไอจีอยู่แล้ว
ก็จะรู้ว่าไอซ์เป็นคนลงลบอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าถ้าถามว่ามีเหตุผลไหมเราก็
เราก็อาจจะรู้สึกบางอย่าง
เราก็เลยเลยลบรูปไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราไม่พอใจกับข่าวที่ออกมาของเขาทั้งสองคนหรือเปล่า อืมไม่

แต่ว่าอะไรที่เรา เก็บไว้ใน ไอจีอินสตาแกรมของเราเนี่ย
มันก็เป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่า
ว่าเราไม่อยากเห็นหรือว่าอะไรอย่างนี้มากกว่า
แสดงว่าเรายังจี๊ดใจอยู่ตรงนั้น

ก็ไม่ได้เรียกว่าใช้คำว่าจี๊ดใจหรอก

เราก็อยากให้มันมีความหมายที่ดีอะเนาะ
เวลาเราเก็บอะไรไว้แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น
เราอยากลงเราอยากเราอยากเก็บความทรงจำไว้ดูอะไรอย่างเงี้ยอืม นั่นแหละ อืม แต่ว่าตอนนี้เขาสองคนคือเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากมีความเออความรู้สึกดีๆให้แล้วเหรอ มีความทรงจำอยู่แล้วไหม

เพียงแต่ว่าณโมเมนต์นั้นมากกว่าที่เรารู้สึกแค่นั้นเอง
พอถามได้ไหมคะว่าอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกแบบนั้น ขอเอ่อ
อะไรที่ทำให้ไอรู้สึกไม่ดี
อืมถึง ขั้นขนาดว่าแบบ เออ I ว่าอืม

คือไอ้พูดมันไปก็ไม่น่าจะมีอะไรที่ดีกับทั้งสองฝ่ายแหละ
เป็นเรื่องของเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่า

เราลบแบบนี้ทางท่านเขาได้มาถามเราไหมคะว่าแบบเป็นอะไรหรือเปล่าอะไร

หลังจากที่ทำงานด้วยกันก็ไม่ได้คุยกันเลยค่ะ
มันเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เรากับท่านดูเหมือนจะมีข่าวว่า

แต่ว่าดันกลายเป็นว่าเขามีข่าวกับคนอื่น
ค่ะก็ หลังจากที่ได้ เรียกว่าตั้งแต่ร่วมงานด้วยกันมาเนาะ
เราก็รู้สึกว่าเราสนิทกันมากขึ้น
แล้วเราก็สำหรับตัวหนูนะ

หนูก็เวลาใครทำอะไรให้เราเราก็รู้สึกดี
แล้วก็อย่างที่เห็นกันในไอจีของไอซ์
เขาทำอะไรให้เราเขามาร่วมงานกับเรา
แล้วก็ถามว่าความสัมพันธ์มันก็สำหรับไอซ์นะคือ
ก็รู้สึกว่ามันก็พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะคะจาก

แล้วพอได้กลับมาร่วมงานกันอย่างนี้
แล้วก็ไอรู้สึกว่ามันก็มีความรู้สึกที่ดีเพิ่มมากขึ้นในการ
ในการที่จะทำงานในแต่ละวันเพราะว่าเราซ้อมเยอะมาก
อย่างแบบสามสิบชั่วโมงต่อสัปดาห์

แสดงว่าถ้าเกิดเราบอกว่าไอซ์ยังรักเขาอยู่

ก็เป็นคือไอ้ไม่เคยบอกเรื่องสถานะอยู่แล้วแหละ
ว่าเราเป็นอะไรกันตั้งแต่แรกเนอะ
แต่ว่าถ้าถามว่าความรู้สึกรักไหมเหรอ
ไม่ได้ใช้คำนี้อะค่ะไอซ์ใช้คำว่ามันก็มีความรู้สึกที่ดีต่อกันมา
ตลอดระยะเวลาอยู่แล้ว แปลว่าในตอนนั้นไอซ์คิดว่าจริง ๆ เราจะมีโอกาส return ไม่รู้เลยค่ะ แต่ว่าถามว่าเรื่องความรู้สึกที่ดีเพิ่มมากขึ้นไหม

ค่ะ ไอคิดว่าสำหรับเขา
เขาก็น่าจะรู้สึกเหมือนกับที่ไอรู้สึกเหมือนกัน เพราะว่าการกระทำต่างๆที่ที่ที่เรา
ทำให้กันเนี่ยเราว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนที่รับรู้ได้ว่ามัน
มีอะไรพัฒนาขึ้นไปยังไงในลักษณะไหนมากกว่า จริงๆตอนกลับมาทำงานด้วยกันได้คุยกันถึงโอกาสที่ว่ามีโอกาสรีไหมหรือยังไง ไม่ได้คุยกันเรื่องเรื่องเรื่องโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อะไรเลยค่ะ
เพียงแต่ว่าเวลาที่เราทำงานด้วยกันเราใช้เวลาซ้อมด้วยกัน
เราได้คุยกันอะไรอย่างนี้ได้ทานข้าวด้วยกันไปนู่นไปนี่อะไรอย่างนี้
มันก็มีความรู้สึกที่ดีเกิดขึ้นระหว่างเราสองคนไอว่า
ไอว่าพี่ฮั่นกับไอก็น่าจะรู้กันดีว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง

ถ้าพี่ถามตรงๆว่าเขาทำให้เรารู้สึกว่าจะกลับมาคบกันหรือเปล่า มันเลยทำให้เรา เออ ถ้าถ้าถา
ไอซ์ใช่ไหมก็อย่างที่หนูบอกแหละเวลาหนูมีคนมาทำอะไรให้อย่าง
ยิ่งผู้หญิงเป็นคน sensitive เราไอซ์เป็นคนที่ sensitive อยู่แล้ว
แล้วเวลามีใครมาทำอะไรให้เราในลักษณะที่ ดีอะเนาะมันเป็นเรื่องเรา
มันเป็นความรู้สึกที่ดีกับตัวเราอะไรอย่างเงี้ยมันได้แชร์ความรู้สึกที่ดีต่อกัน
เวลาเราเหนื่อยมีคนคอยแบบพูดให้เรารู้สึกดีหรือหลายอย่างค่ะ

แปลว่าการที่เขาพอมีข่าวว่าเขากับจียอนแบบคุยศึกษากันในช่วงคาบเกี่ยวกับที่เขาแสดงกับเราดีๆ มันทำให้เราเสียความรู้สึกไหมอะ อื
เสียความรู้สึกไหม
เหรอคะไอเอาจริงไอไม่รู้ความสัมพันธ์ระหว่างระหว่างเขาสองคนเลยว่าความสัมพันธ์ของเขาเป็นยังไง
แล้วเขาไปพัฒนากันตอนไหนอะไรอย่างนี้ค่ะนี่คือไม่รู้เรื่องเลย
จริงๆเขาไม่เคยเล่าหรือยังไงเลย ไม่เคยเล่าค่ะ
ไม่เคยเล่าแล้วก็เพิ่งรู้ก็เพิ่งรู้จากข่าวเหมือนกันว่าแบบอ๋ออะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าจียอนก็เป็นเพื่อนไอแล้วก็เราก็ค่อนข้างที่จะสนิทกันประมาณนึงอะค่ะ
คือเหมือนกับว่าใจก็มีเพื่อนในวงการไม่กี่คนเนาะจียอนก็เป็นหนึ่งในในคนที่ไอก็เรียกว่าสนิทประมาณนึงเหมือนกัน
แต่ว่าล่าสุดเราก็เจอกันที่งานวันเกิดของผู้จัดการของจียอนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มีการคุยว่าเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยคิดถึงอะไรเงี้ยเป็นแบบเอ่ออะไรนะแบบความรักเป็นยังไงหัวใจเป็นยังไงก็มียังมีแซวอยู่เลยหนูก็หนูก็ไม่
หนูก็ไม่รู้เรื่องว่าเขาก็ไม่ได้พูดอะไรถึงเรื่องนี้ค่ะ
ถ้าถามว่ามันเหมือนเดิมไหมเหรอคะหนูว่ามันก็อาจจะไม่ได้เหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะ
นี่ถ้าตอบตรงเนาะแต่ว่า ในเรื่องของความรู้สึกที่ยังเป็นเพื่อนหนูก็ยังคิดว่าเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีของหนูคนหนึ่งอยู่ค่ะ
ตอนที่เห็นข่าวเขาว่าตัดแบบนี้ค่ะแสดงว่าเรายอมถอยให้ความสัมพันธ์เขาทั้งคู่หรือเปล่า ความสัมพันธ์อ๋อหนู
ไม่ได้หนูไม่ได้คิดว่าหนูจะเป็นอะไรอยู่แล้วค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าเราณตอนนั้นที่เรารู้สึกต่อกันและกันหนูก็แค่มีความรู้สึกที่ดีเพิ่มขึ้นแล้วหนูก็ว่าเขาก็รู้สึกเหมือนกัน
อันนี้เราเอาเป็นว่าเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรเนอะ
ตอนที่เห็นข่าวฮั่นกับจียอนรู้สึกเป็นไงคะ เซอร์ไพรส์ ก็
ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าหนูคือหนูก็รู้จักทั้งจียอนที่เป็นเพื่อนกัน
แล้วก็คือก็คือเหมือนกับว่าเราก็สนิทกับทั้งสองฝ่ายอะแล้วพอเราเราเห็นเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ เราเราพลาดอะไรไปหรือเปล่า หรือเราเรางงอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มันจี๊ดไหมคะอะไรอย่างเงี้ยพอได้ยินข่าวอะไรอย่างเงี้ย มันจี๊ด
เราก็เลย ไม่ได้คุยเลยค่ะ ก็ไม่ได้คุยกันเลยค่ะ ล่าสุดก็เจอ ใช่รู้จักข่าวเนี่ยแหละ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
ค่ะ ก็ชัดเจน ดีนะ โอ้ยแรงกับหนูเลยนะ ว่าเราโดนหลอกไหมอะ

ไม่รู้มันก็เรียกว่าหลอกไม่ได้เหมือนกันไง

เราเราคือเราไม่ได้อยู่ใน

ความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นตอนไหนเท่านั้นเองมันก็คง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

รู้สึกไม่ดีเราก็ลบเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราทิ้งท้ายสองปีใช่ไหมได้อยู่ใช่ไหม ต้องมี เดี๋ยวมองมาก็พี่นิดเดียว พี่หมอถอยนิดนึง สนิทมากกว่าเพื่อน

ให้สัม